อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมจากเพจนี้เหมือนกัน
อยากดังเดี๋ยวจัดให้ วี สาม เขามีการแชร์คลิป
คือเป็นคลิปสถานบันเทิงก็ระบุพิกัดเลยนะคะ
ว่าอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ไม่รู้ว่าจะร้องให้ตำรวจไปตรวจสอบได้หรือเปล่า
เพราะว่าเคยร้องไปแล้วแต่ก็ดูเรื่องยังนิ่งเฉย

มันเหมือนกับเป็นแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่นอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีอะค่ะ
เดี๋ยวไปดูท่าทางของวัยรุ่น

มันแปลกนะคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ
นี่แหละคุณอันนี้คือเราต้องเบลอนะ
แต่จริงแล้วถ้าเกิดว่าดูแบบเต็ม
วัยรุ่นผู้หญิงคนนี้หน้าตาท่าทางเขาแบบเกร็งตัวตาเหล
เอาง่ายคือดูเหมือนกับเมาอะ
ก็ไม่รู้ว่าเมาจากฤทธิ์สุราหรือว่ายาเสพติด
อยู่ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ
ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ วี สาม เขาโพสต์เมื่อวันอาทิตย์นะ
ดิฉันก็เข้าไปอ่านเขาก็บอกว่ามีหลังไมค์จากคนอายุทยา
บอกว่าถ้าแจ้งไปที่สพออุทัยแล้วคุณตำรวจจะยิ้ม
แล้วก็หัวเราะฮ่าจบไปแค่นั้นจริงเหรอ
เด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีเข้าเต็มผับ มีสารเสพติดในผับ
ทางสพไม่รู้ไม่เห็นจริงหรือ
เขาบอกว่าที่นี่แทบจะเป็นแหล่งมั่วสุมด้วยซ้ำ
เกิดอะไรขึ้นกับสพออุทัย
อะไรมันปิดหูปิดตาตำรวจสพออุทัย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีพอได้อ่านโพสต์แบบนี้แล้ว
เราก็เลยลงพื้นที่เลยค่ะ
ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไปที่ผับแห่งนี้นี่แหละที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลนี่แหละ
ผับนี้เนี่ยนะคะอยู่ที่ตลาดแกรนที่ตำบลธนูอำเภออุทัย
พอไปเนี่ยด้านหน้าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเห็นไหม

คือเป็นผ้าสีดำปิดเอาไว้มิดชิดก่อน

แล้วป้ายที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือห้ามทะเลาะวิวาส
แล้วก็ห้ามเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเข้าไปในร้าน
รวมถึงเราไม่เห็นเลยค่ะว่ามีใครเฝ้าอยู่ด้านหน้า
ส่วนทางเข้าร้านเนี่ยทีมข่าวก็เห็นเห็นว่าทางร้านเนี่ยนะคะ
มีการนำถังเป็นถังสีฟ้าแบบนี้ขนาดใหญ่มาปิดเอาไว้สามถัง

และสภาพโดยรอบก็มีบ้านเรือนของชาวบ้าน
มีตึกมีอาคารสำนักงานต่างอยู่ขนาดข้างเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราพอเห็นตรงผับตรงนี้มันไม่มีคน
เราก็เลยเดินไปถามชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้น
คุณพลอยสจีทีมข่าวของเราก็ไปถาม
ชาวบ้านเขาบอกว่าอยู่ที่นี่มาสองปีแล้ว

ตอนที่สร้างเสร็จแรกเนี่ยนะคะ
ผับแห่งนี้เปิดเพลงค่อนข้างดังเลยแหละ
เพราะว่าลักษณะร้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันเปิดโล่งไงคะ
แต่ว่าช่วงหลังทางผับเองเขาก็มีการปรับปรุง
เปิดเสียงเพลงให้มันเบาลงไม่ให้กระทบต่อประชาชน

ก็มีบ้านเรือนมีอาคารสำนักงานต่างอยู่โดยรอบ

เรื่องที่ทางร้านปล่อยให้มีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้าไปด้านในเนี่ย

ชาวบ้านก็บอกว่าอันนี้ไม่ทราบนะ
เพราะว่าชาวบ้านเองก็เคยไปเที่ยวเหมือนกัน
แต่ตอนที่ไปเที่ยวตอนนั้นเขาก็ตรวจบัตรกันตามปกติ
เดี๋ยวฟังเสียงชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆหน่อยค่ะ

แต่พอหลังมาเขาปิดปิดตรงนั้น

ก็ได้ยินได้ยินบ้างแต่ก็ไม่ได้หนักไม่ได้หนักมา
เขาให้เด็กเข้าไปอะไรอย่างนี้เราเคยได้ยินบ้างไหมคะ ก็ไม่มีนะครับ

เขาตรวจบัตรก่อนเข้าเขาตรวจบัตรอยู่แล้วครับ

ที่แรกเปิดที่แรกเราก็ไปนะคะเราไปเที่ยวเที่ยวบ่อย
พอเข้าไปก็มีกาดมีอะไรตรวจบัตร

โต๊ะให้คนกินเหล้าหรือยืนยืนธรรมดาเหมือนเหมือนผับทั่วไปอะค่ะ

เห็นเด็กที่อายุต่ำกว่ายี่สิบเข้าไปไหมคะ
อันนี้ก็ไม่ค่อยได้มองไม่แน่ใจค่ะ

เข้าไปมันมือก็เต้นใครเต้นมันร้องใครร้องมัน
เมื่อก่อนมันสร้างอยู่แต่เดี๋ยวนี้เขาทำแล้วเขาปรับเปลี่ยนแล้วเขาปรับปรุง
แต่ก่อนเริ่มแรกก็มีคนร้องเรียนค่ะแต่พอหลังมาเขาเพื่อเริ่มปรับปรุงก็ไม่

นี่นะคุณผู้ชมที่เพจดังเขามีการโพสต์เนี่ยเขาเช็คอินสภ.อุทัยเลยนะคะ
แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราไม่ได้ไปถามที่สพนะ
เราไปถามทางพันตำรวจเอกโชคชัยงามวงรักษาการผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยค่ะ
ก็มีการเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าตอนนี้เห็นคลิปแล้วแล้วก็มีการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมร่วมกัน
แล้วก็สั่งการเลยนะคะให้ผู้กำกับสพออุทัย
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่รับผิดชอบไปตรวจสอบข้อเท็จจริง

แล้วก็จะให้รายงานกลับมาภายในสามวัน
ถ้าเกิดว่าในสามวันนี้ตรวจสอบว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ย
ก็จะต้องไปตรวจสอบต่อด้วยนะว่ามันมีความบกพร่องที่จุดใด
รวมถึงการตรวจสอบก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายด้วย
เดี๋ยวรอเรื่องนี้หน่อยนะคะภายในสามวันภายในสัปดาห์นี้